พ่อเป็นอันดับแรกที่ผมคิดถึง
แล้วก็ ความกตัญญูที่พ่อ เขาแสดงมาตลอด
ดูแลย่า ดูแลผม ดูแลทุกคนในบ้านเลยคนเดียว ดูแลคุณย่าครับ
ตั้งแต่ผมประสบอุบัติเหตุมา ทุกอย่างลงอยู่ที่พ่อหมดเลย
เราเป็นพ่อต้องเสียสละให้กับลูก มีความสุขมากกว่าความทุกข์
ใหม่อาจจะมีบ้างแต่หยุดต่อไปแล้วมันไม่มีแล้วความทุกข์
เป็นความสุขที่เราเสียสละให้กับลูก
ผู้ชายใครก็เป็นได้ แต่ถ้าจะเป็นลูกผู้ชายจริงๆอะ
อย่างน้อยต้องได้ทดแทน ต้องได้แสดงความกตัญญูรู้คุณ
กะตะเวทีคือตอบแทนคุณ
สนุนโดย Isuzu D-Max สวัสดีครับ ก็เป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพบกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตซึ่งวันนี้ก็ยังคงเป็นวาระพิเศ
นะครับที่พวกเราทุกคนจะร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนครับ ค่ะรายการร้องได้ให้ล้านของเราค่ะ
ทำงานรับราชการของคุณพ่อของคุณจอร์จนะครับท่านก็ยึดหลักการทำงานตามในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
นั่นก็คือท่านทรงเสียสละชีวิตส่วนพระองค์เพื่อความสุขของปวงประชาชนทุกคนครับ
จนกระทั่งคุณจอร์ดนี่มาประสบอุบัติเหตุนะครับจากแอลกอฮอลมือสอง
คุณพ่อของคุณจอร์จก็เสียสละตัวเองนะครับลาออกจากงานที่กำลังไปได้ด้วยดีเนี่ยนะครับ
มาปฏิบัติลูกเป็นเวลาถึงยี่สิบสามปี
ก่อนที่จะไปพบตัวจริงของเขาตอนนี้มาย้อนอดีตเรื่องราวของเขากันก่อนนะครับ
คุณจอร์ดนะครับเจ้าของร่างกายที่ร้ายแรงแต่ใจแกร่งขอทดแทนคุณพ่อแม่เชิญชมครับ
ผมชื่อนายวีรชาติ นามสกุลเอี่ยมรัศมี อายุ ห้าสิบ ปี ชื่อเล่นชื่อจอร์จ
ตอนนี้เป็นผู้พิการนอนติดเตียงมาแล้วก็ ยี่สิบสาม ปี
สาเหตุที่ต้องกลายเป็นคนพิการก็เพราะว่า ถูกคนเมาสุรา ขี่มอเตอร์ไซค์มาชนจนคอหัก
ในวันที่ผมต้องกลายเป็นคนพิการ มีแต่ความทุกข์ความเศร้า เจ็บปวดในหัวใจ
ร่างกายก็ทรมาน หมดสิ้นเรี่ยวแรงกำลังใจ ไม่มีความหวัง ไม่รักใครเลย ไม่รักตัวเองด้วย
วันนั้นมีแค่คุณพ่อคนเดียว ที่อยู่ดูแลมาตลอด ช่วยทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องนอน

จนสุดท้ายผมก็ได้กลับมาอยู่บ้าน
ผมรักพ่อนะผมภูมิใจมาก

เสียสละมากกับการลาออกจากงานต้องมาดูแลต้องรับภาระต้อง ต้องมาดูแลคนป่วยอะ
ตลอดชีวิตของผมรับราชการมาเกือบ สามสิบ ปี
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำ
ผมภูมิใจในชีวิตราชการมาก
ชีวิตที่มีเกียรติต้องเสียสละต้องอดทนขยัน
เก้า พระองค์ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่เสียสละให้กับประชาชนของท่าน
ท่านไม่เคยเหน็ดเหนื่อยจากการออกไปช่วยเหลือประชาชน
ผมคิดว่าท่านเป็นเทพองค์หนึ่งของผมเลย
พอผมเป็นพ่อคน ผมก็เลยเอาแบบอย่างมาจากพระองค์ท่าน
ที่ทรงเสียสละให้กับประชาชน
ท่านเปรียบเหมือนพ่อของประชาชนทุกคน

เมื่อสมัยตอนที่ผมยังแข็งแรงดี
ผมกับคุณพ่อต่างคนต่างทำงานเนี่ย
ตอนนั้นก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันหรอก
ทุกสิ่งทุกอย่างการใช้ชีวิตของผม
ก็ได้ต้นแบบจากคุณพ่อได้ตัวอย่างทุกอย่างเลยจากคุณพ่อ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้ชีวิต หาเลี้ยงชีวิต
พ่อประหยัดมาก มัธยัสถ์มาก กตัญญูมาก
ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนด้วย

ผมจึงรู้สึกมีความภูมิใจมาก
ตรงที่ว่า ทุกอย่างที่ผมทำมาคุณพ่อทำมา
มันไปพ้องคล้องจองกับคำสอนของพ่อหมดเลยทุกอย่าง
พ่ออยู่หัวสอนไว้หมดเลยอยู่ในคำพ่อสอน
มาจนถึงวันนี้แล้ว พ่ออายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ร่างกายเต็มไปด้วยโรครุมเร้า
ทั้งความดันเบาหวานโรคหัวใจโรคเกาต์ไขมันเยอะ

ไม่ว่าผมจะไปไหน ไปโรงพยาบาล
พ่อจะไปเป็นเพื่อนตลอดทุกครั้ง
เมื่อตอนที่พ่อยังแข็งแรงก็อุ้มผม
ขึ้นรถ เดี๋ยวนี้อุ้มไม่ไหวแล้ว

หวนคิดแล้วมันก็ยังเสียใจ
ที่เราไม่มีโอกาสจะได้เป็นเสาหลักของครอบครัว
ได้เป็นที่พึ่งของพ่อในยามที่พ่ออายุมากแล้ว
ผมรักพ่อนะ รักมาก รักเท่าที่ ลูกคนหนึ่งจะรักได้
นั่นคือภาพเส้นทางการต่อสู้นะคะของชีวิตพี่จอร์จแล้วก็คุณพ่อของพี่จอร์จด้วยค่ะ
ครับและวันนี้ขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะครับบนเวทีของเราตรงนี้นะครับคุณจอร์ดนะครับ

แล้วทางด้านล่างแน่นอนครับคุณพ่อของคุณจอร์ดนะครับสวัสดีครับคุณพ่อ

ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้พบทั้งสองท่านอีกหนึ่งครั้งในรายการของเราค่ะพี่จอร์จ

หลังจากที่ออกรายการของเราไปแล้ว ไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โดยทั่วไปสบายใจมากแต่ร่างกายอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่กลับไปก็ได้รับกำลังแรงใจจากทั้งทางรายการป่าด้วยคุณเป๊กด้วยแล้วก็ทางทีมงานด้วยโดยอย่างยิ่งโอกาสที่ยิ่งใหญ่จากทางไทยรัฐ
รายการ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ผมได้รับกำลังแรงใจมากนะ

กลับเอาไป ทำในสิ่งที่อยากจะทำมานาน การซ่อมบ้านเนี่ยเมื่อก่อนพ่อซ่อมเอง

ปีนหลังคาขึ้นไปหลังคาเอง แต่ตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วขึ้นไป อาจจะหน้ามืดตกลงมาอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ

ตอนนี้ผมก็เลยติดต่อช่างทำทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าผ่านไป หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ เปลี่ยนหลังคาหมดเลย

ทำฝาผนังห้องใหม่ทำหน้าต่างใหม่ทำทางเดินข้างห้องทำรั้วบ้าน

พื้นบ้านเดินนะฮะมันโดนโดนปลวกกินเสาเสาเสาบ้านสองเสาเนี่ยปลวกกินหมดเลย

บ้านเนี่ยเป็นอย่างแรกเลยที่อยากจะทำ

ค่ะนี่ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะคะอัปเดตชีวิตของพี่จอร์ด
จอร์ดเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นเครื่องหมายของความเข้มแข็งคือเห็นนอนติดเตียงแบบนี้แต่ว่าก็คิดค้นเครื่องมือที่จะช่วยเหลือตัวเองอยู่ตลอดเวลา
นอกจากช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ยังแบ่งปันให้ผู้ที่อยากจะได้เครื่องมือนั้นๆไปใช้ด้วยในรายการของเราก็มีหลายคนที่ได้รับเครื่องมือจากพี่จอร์จไปด้วยที่เอาไว้ใช้พลิกตัวบ้างอะไรบ้าง กัน แบบว่าแผลกดทับอะไรแบบนี้ค่ะพี่ จอร์จเอากำลังใจมาจากไหนที่คิดเรื่องพวกนี้ได้ตลอดพี่จอร์จอ๋อครับครับ

ผู้ชายใครก็เป็นได้ แต่ถ้าจะเป็นลูกผู้ชายจริงๆอะ อย่างน้อยต้องได้ทดแทน ต้องได้แสดงความกตัญญูรู้คุณกตเวทีคือตอบแทนคุณ คราวที่แล้วเนี่ยผมได้รับโอกาสไป สิ่งที่มันติดค้างคาในใจผมสบายใจมีความสุขมาก ได้ทำในสิ่งที่อยากทำให้พ่อมานาน ผมต้องขอบพระคุณจริงๆ ทุกๆท่านค่ะ ยินดี

ลองมองนึกย้อนกลับไปนะคุณผู้ชม

ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุวันแรกพี่จอร์ดเองเนี่ย ก็ต่อสู้กันอย่างสุดพลังค่ะกว่าจะทำนุบำรุงจิตใจของตัวเองได้
แต่เขาไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวค่ะคุณผู้ชม
คนที่ร่วมต่อสู้กับเขาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เคยหนีหายไปไหนเลยนั่นก็คือคุณพ่อ
ปีนะคุณผู้ชมที่ต้องดูแลคนไข้ติดเตียงทุกวันนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชม
ถ้าไม่เสียสละจริงทำไม่ได้นะคะ

ตอนนั้นการงานของคุณพ่อในราชการก็ถือว่ากำลังรุ่งไหมคะตอนที่พี่จอร์จเกิดอุบัติเหตุ

ก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อน
ไม่มีใครดูทำไงอะเราก็ต้องลาออก

เราทำตามแบบคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ได้ดูแล ประชาชนของท่าน
ไม่ว่าท่านจะเหนื่อยยังไงท่านจะไปถึงไหนจะไกลถึงไหนท่านไม่เคยบอกว่าท่านเหนื่อย

เป็นตัวอย่างให้เราเอามาเป็นแบบอย่างนะครับ ก็
ต้อง ให้กำลังใจกันตลอด
ต้องสู้นะไม่สู้เราคงจะอยู่ไม่ได้หรอก
แล้วพ่อก็จะสู้สู้เพื่อลูก

เนี่ยค่ะก็ยินดีที่
คู่ของคุณพ่อแล้วก็พี่จอร์ดนะคะ
ได้มาเป็นเทปพิเศษหนึ่งในสี่ของเรานะคะ
วันนี้อยู่กับเราแล้วเป็นครั้งที่สอง
จอร์ดค่ะเรามีให้พี่จอร์ดสามเพลงแหละวันนี้
ร้องรอบเดียวนะคะคุณป่า

ไม่ต้องลุ้นตื่นเต้นทีละเพลงทีละเพลงให้ใจหาย
ถ้าร้องได้หนึ่งเพลงก็ได้หนึ่งหมื่น

เรามีสามตัวช่วยค่ะกับสามเพลงค่ะพี่จอร์ดค่ะ
ให้เลือกใช้ได้แบบแน่นเลยค่ะพี่จอ
ใช้ตัวละเพลงก็ได้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับ

ศิลปินท่านนี้ผมชอบมาก ค่ะ

เพลงนี้ก็เพลงเผลอใจรัก ชื่อเพลงเผลอใจรัก

สำหรับเพลงนี้พี่จอร์ดมีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนคะ
อยากเติมเต็มอีกสักสิบไหมล่ะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ
วันนี้เราจะได้ยินเสียงอันไพร้อของพี่จอร์ดอีกครั้งหนึ่ง
ครับไม่ใช้ตัวช่วยก็ร้องกันเลยนะครับ
มาถึงเพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้ถ้าร้องได้มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

มน เสียดาย

ทน ฟังคำเย้ยมาเสียดสีทิ่มแทงในใจ
ผลักใสให้ไปไกลตา ข้ามีก็เพียงดอกหญ้า
เจ้าดอกฟ้างามเด่น รักจริงจากพี่ชาวดิน
ยุพินจึงมองไม่เห็น ชื่นชมชาวฟ้าใช้เงินตราเช้าเย็น
เจ้าเพลินลงเล่น เอารักเส้นเงินตรา
สักวันเจ้าคง คิดถึง พี่ คิดถึงรักเก่าเรา มี
เจ้าพลี ลื่นลมสมอุรา พลอดรักกันเพียงลำพัง
ต่างหวังเพียงชีวาสี
ที่ต่ำ
คิดหาคนช่วยปลอบใจ นี่ชะไหนแผลใจลุกลาม
รักต้องติดลบเมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าค่ำทวนรักพร่ำก่อนเคย